อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่บุรีรำนะคะ
คือนอกจากจะเป็นธาตุยาเสพติดแล้วยังเป็นธาตุแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
วันนั้นเนี่ยเขาเอามีดฟันหน้าพ่อแท้ของตัวเอง
เอามือสองข้างเนี่ยค่ะทุบพ่อจนพ่อซี่โครงหัก

ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาเมาเมาทั้งยาเมาทั้งเหล้าไม่ได้

พอถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเขาบอกว่า
ก็พ่อไม่ยอมไปร่วมงานประกรรมช้าง
คือเหมือนเป็นประเพณีความเชื่อของชาวกุยอะค่ะที่เขาจะมีพิธีกัน
พ่อไม่ยอมไปผมไม่พอใจ
ก็เลยเกิดพลั้งลงมือลงไม้กับพ่อไป
พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คุณผู้ชมดูเอาละกันประชาชนที่เขารอดูอยู่เขาทำอะไรกันบ้าง
ตำรวจต้องรีบพาขึ้นรถกันชุลมุนเลยค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกเขาทนไม่ไหวจริงกับพฤติกรรมนี้

แต่ทนไม่ได้รับไม่ได้กับพฤติกรรมลูกฆ่าพ่อแบบนี้
คดีนี้จริงแล้วเนี่ยเกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอสตึกนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งมีเหตุคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
พอไปถึงค่ะสภาพที่ตำรวจเห็นก็คือนายบุญมีวัยห้าสิบเก้าปีผู้ตายอะค่ะ
มีบาดแผลถูกของมีคมฟันเข้าที่หน้าสองแผลลำตัวอีกหนึ่งแผลซี่โครงหักอีกสองซี่
ถามชาวบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านบอกว่า ลูกมันนั่นแหละ
ไอ้วีระที่ชื่อไอ้คนที่ชื่อวีระอายุสามสิบปีลูกชายแท้เนี่ย เป็นคนทำ
แต่ก่อเหตุแล้วไม่ได้หนีไปไหนนะคะ ไปนอนเล่นอยู่ที่บ้านอีกหลังนึง
ก็ด้วยความเมายา ยังเมายาอยู่ตำรวจก็เลยรีบเข้าไปควบคุมตัวแล้วก็ตรวจค้นบริเวณบ้าน

ชาวบ้านบอกว่า นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะ เห็นนายวีระทำร้ายพ่อเป็นประจำเลย
แต่ไม่คิดว่าครั้งนี้จะถึงขั้นเอาชีวิตพ่อตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงพ่อลูกทะเลาะกัน
ชาวบ้านเขาได้ยินจนชินแล้วไงเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะร้ายแรงก็เอ้าพอลูกคู่นี้ทะเลาะกันอีกแล้ว

แต่สักพักหนึ่งได้ยินเสียงตุ๊บตับเหมือนคนได้รับบาดเจ็บ
เสียงร้องโอดโอยแล้วก็เงียบไป
พอเข้าไปดูเนี่ยโอ้โหนายบุญมีนอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอนแล้วอะค่ะ
ก็เลยต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ในวันนี้ตำรวจมีการสอบปากคำนายวีระผู้ต้องหาอีกครั้ง
ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะว่า

แต่ว่าพ่อมีรอยฟันอยู่ที่หน้าและที่ตัว

ถ้าเอาตามคำกล่าวอ้างของนายวีระเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าผมโกรธที่พ่อไม่ยอมไปร่วมงานประกำช้าง
งานประเพณีของคนเลี้ยงช้างชาวกุยหรือว่าชาวสวย
แต่ว่าตอนนี้ได้สติแล้วสำนึกผิดแล้ว
ผมเมายาแล้วก็เมาเหล้าเลยพลั้งมือทำร้ายพ่อจนตาย
อยากกราบขอขมาศพพ่อก่อนที่จะต้องเข้ารับกรรมตามกฎหมาย

อายุห้าสิบเก้านะคะ
ถ้าทุบเบาแปลว่ากำปั้นกำปั้นอาจจะหนักมาก
จนถึงขั้นทำให้พ่อซี่โครงหักไปสองซี่นะคะ

ทำร้ายร่างกายบุพการีเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
โทษนี้หนักมากนะคะประหารชีวิตค่ะ

ตำรวจคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
เพราะถือเป็นคดีอุกชะกันแล้วก็สะเทือนขวัญนะคะ
หลังจากสอบปากคำเสร็จก็จะส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
นี่แหละครับยาเสพติดแล้วก็สุรามันทำให้คนนั้นเปลี่ยนกลายเป็นฆาตกร
ฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อกระทั่งแม่ตัวเองนะครับ